ผมอยากให้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการขีดเส้นใต้เมืองไทย
สนใจและให้ความสำคัญกับข่าวเศรษฐกิจชิ้นนี้หน่อยครับ

ถอดบทเรียนนักท่องเที่ยวเสียชีวิตในไทย
ทูตจีนจี้รัฐบาลให้ยกมาตรฐาน
ในข่าวเขาบอกว่าจีน จี้ไทยสร้างมาตรฐานรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยว
ปีหกสิบเนี่ยหนึ่งปีชาวจีนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในไทยเก้าสิบแปดคน
ในเก้าสิบแปดคนเนี่ยหกสิบห้าคนจมน้ำครับ
ก็คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนจีนที่ไปเสียชีวิต จมน้ำทั่วโลกเนี่ย
มาเสียชีวิตบ้านเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้ววันก่อนก็มีข่าว ว่า ตอนนี้หลังจากเรือล่มที่ภูเก็ต
ทำให้นักท่องเที่ยวหายไป
แล้วถ้าคิดเป็นเม็ดเงินที่หายไปจากการท่องเที่ยวเนี่ย

รัฐบาลต้องเร่งให้ทุกภาคส่วนให้เร่งมือฟื้นฟู
เอาตัวเลขที่หดหายไปคืนมาให้ได้
ไม่งั้นกระทบต่อเศรษฐกิจต่อประเทศไทย สิ่งสำคัญที่สุด
คือต้องทำยังไงที่จะทำความเข้าใจกับคนจีน
แล้วการทำความเข้าใจที่มีช่องทางดีที่สุดคือ
ต้องทำความเข้าใจกับสื่อครับ

มีสื่อจากเมืองจีนสิบกว่าสำนักเดินทางมาเมืองไทยครับ
เขาไปดูสถานที่เกิดเหตุที่ภูเก็ต
เขาอยากพิสูจน์เขาอยากรู้ว่าต้นตอนนี้มันเป็นยังไง
เราแก้ปัญหายังไงปัญหาอยู่ตรงไหน
วันนั้นเนี่ยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ได้รับมอบหมายให้ไปพบกับสื่อจีนสิบกว่าสำนัก
เพื่อไปอธิบายพูดคุยให้เขาฟัง
ให้เขานำสิ่งที่เขารู้เขาเข้าใจเนี่ย
ไปถ่ายทอดให้คนจีนฟังต่อ
หวังว่าคนจีนจะเข้าใจและเร่งเดินทางกลับมา
ผมขอคุยกับพลตบตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวหน่อยครับ

สวัสดีครับท่านครับผม ครับ
สำนักข่าวจีนเนี่ยสิบสองสำนักใหญ่นะครับนะเขาทราบเอ่อ

นะครับสาเหตุหลักที่มีผู้เสียชีวิตนะครับใครเป็นผู้กระทำความผิดนะครับ
กับมาตรการระยะยาวนะฮะถ้าคนจีนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยอีกเนี่ย
เขาจะปลอดภัยอย่างไรนะครับนะฮะแล้วเขาจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
ต่อไปนะครับนะฮะเป็นการสร้างความมั่นใจให้เขานะครับ
ผมกลับไปขยายความนะครับในเรื่องของประเด็นผู้กระทำความผิดที่
คนจีนอยากจะรู้คือวันนี้รัฐบาลจีนต้องการทราบสองประเด็น
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ทำให้เขาเห็นว่าสาเหตุชัดเจนนะครับ
นะครับ ครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าของบริษัทนะครับ
วันนี้ก็ให้การรับสาภาพชัดเจนนะฮะว่า เพิ่งให้การรับสาภาพเมื่อวานเอง
หลังจากที่เราสอบประคำมานะครับก็คือนางสาวนางสาวยุ้ย
นะครับนางสาวยุ้ยเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเอ่อ
ซึ่งเป็นเอ่อเจ้าของเรือฟีนิกซ์นะครับครับเอ่อตอนนี้เอ่อ
ถูกควบคุมตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำนะฮะจังหวัดภูเก็ต เอ่อ
การสอบสวนเนี่ยนะครับก็ให้การรับสาภาพทั้งหมดนะครับ
ว่าตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัท นะมีคนต่างชาติเนี่ย
เป็นเจ้าของบริษัทซึ่งเงินทั้งหมดเราสำรวจเส้นทางการตรวจ
เส้นทางการเงินโดยปปงนะครับเงินทั้งหมดเนี่ยที่นางสาวยุ้ยเนี่ยครับ
นะรับมาทั้งหมดในฐานะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทจะต้องโอนไปให้เอ่อ
บุคคลคนนี้ทั้งหมดครับนะฮะแล้วจากนั้นตนเองก็ตั้งเบิกเอ่อ
เป็นเงินเดือนของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งบ่งบอกชัดเจน
ในการตรวจสอบเส้นทางการเงินพร้อมทั้งคำรับสารภาพตรงกันทั้งหมดว่าเอ่
ตนเองนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทเป็นนอมินีนะครับนะฮะ ครับ
อันนี้ถามต่อว่าเป็นนอมินีเนี่ยเสียหายยังไงนะครับ
นอมินีเนี่ยก็จะไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเรื่องเรือเรื่องการบำรุงรักษาเรือนะครับ อืม
เรื่องการเดินเรือนะครับนะซึ่งจะแตกต่างจากเจ้าของบริษัทที่แท้จริง
ที่เขาสร้างมากับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นนอมินีก็จะรู้อย่างเดียวว่าครับครับ
ทำกำไรยังไงทำไม่ให้ขาดทุนยังไงนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือเป็นความผิดโดยชัดเจน
กรณีนางสาวยุ้ยเนี่ยสั่งให้เรือฟินิกส์เนี่ย
ขึ้นลมแรงยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องกลับมาฝั่งให้ได้ ครับ
นะครับเพื่อจะรับนักท่องเที่ยวกลุ่มต่อไปนะครับอืมนะฮะ
เพราะฉะนั้นในในส่วนของนางสาวยุ้ยเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับนะฮะ
เราจะต้องแจ้งข้อเก่าหาในเรื่อง ความผิดในเรื่อง
จ้างคนต่างชาติเป็นนอมินีนะครับแล้วจดทะเบียนเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
ฮะทีนี้ ครับ ครับรวมถึงคนต่างชาติก็ต้อง แจ้งข้อหาเช่นเดียวกัน นะครับ
ทีนี้ขั้นตอนการควบคุมเอาล่ะเมื่อ เมื่อเมื่อคนนี้เขาสั่งการให้เรือออกไม่สนใจเนี่ยนะ
ขั้นตอนการควบคุมขั้นตอนในการช่วยเหลือ
ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยราชการไทยเนี่ยเราอธิบายกับสื่อจีนยังไงครับว่า
ตรงนั้นมันมันบกพร่องหละหลวมยังไงเราต้องลงโทษคนของเราไหม
อ่าครับครับครับครับกลับเรียนเอ่อเพิ่มเติมนะครับเอ่อ
ในส่วนของประเด็นนี้เรามีการดำเนินคดีสองส่วนทั้งในส่วนของเจ้าที่รัฐด้วยนะครับ
ก็ในส่วนของเจ้าท่าจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งวันนี้เราดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
แล้วส่งไปปปชแล้วแต่เรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
เพราะว่าเรื่องการตัดสินใจปล่อยเรืออำนาจในการดูแลเรื่องการปล่อยเรือ
เป็นอำนาจของเจ้าท่านะครับ ครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เอ่อ
หนึ่งเรือไม่สมบูรณ์เรือไม่สมบูรณ์ก็เกิดจากเจ้าท่าเนี่ย
เป็นผู้อนุมัติให้มีการต่อเรือเริ่มตั้งแต่ต้นนะครับ
วันนี้อู่ต่อเรือเราก็ดำเนินคดีเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้รัฐบาลจีนเห็นประจักษ์ชัดนะครับ
ใครเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
ก็ทั้งเจ้าท่าจังหวัดแล้วก็ทั้งกรรมการผู้จัดการบริษัท
ที่ร่วมมือกันนะครับ นะต้องต้องเรียนชัดเจนขนาดนี้นะครับ
เรือไม่สมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้วเรือไม่สมบูรณ์ก็เกิดจากคน
เกิดจากเจ้าที่รัฐเกิดจากกรรมการผู้จัดการบริษัท
เรือลำนี้ถึงลงทะเลได้นะครับ
ในส่วนของมาตรการระยะยาวนะครับนะที่ที่กราบเรียนให้สื่อจีนเห็นนะครับ
ก็คือจากวันนี้ไปทำยังไงนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาถึงจะอุ่นใจได้นะครับ
ก็คือวันนี้เรา set zero ใหม่ทั้งหมด
ไม่มีวิธีการอื่นที่จะทำได้นอกจากทำอย่างนี้นะครับ

เรือทุกลำนะครับสี่ร้อยกว่าลำห้าร้อยกว่าลำนะครับ
วันนี้ตำรวจท่องเที่ยวของเราเองนะครับ
ร่วมกับกรมการเจ้าท่าเพิ่มกำลังแล้วก็ตรวจเรือทุกลำเริ่มใหม่หมด

แต่เริ่มตรวจใหม่หมดโดยการเช็คลิสต์ใหม่หมด
เรือลำไหนที่สมบูรณ์ถึงจะให้ผ่าน
เรือลำไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็จะยกขึ้นจากทะเลเลยนะครับ
วันนี้มีเรือที่ไม่สมบูรณ์นะครับประมาณสิบกว่าลำ
กว่าลำนี้ขณะนี้ยกขึ้นมาบนฝั่งหมดแล้ว
แล้วให้ไปแก้ไขให้สมบูรณ์
ถ้าแก้ไม่ได้ก็ไม่อนุญาตให้ลง บนท้องทะเลนะครับ
ส่วนในส่วนของอู่ต่อเรือทั้งหมดนะครับมีสิบสามอู่ต่อเรือ
อู่จอเรือที่ไม่ได้มาตรฐานขณะนี้
ไม่สามารถแก้ไขให้เข้าวงรอบมาตรฐานได้
ที่ฟังเนี่ย ท่านรองบอกเขาสองสามเรื่องหนึ่งไปบอกเขาว่าเหตุมันเกิดยังไง
ต้นต่อมันอยู่ตรงไหนผู้ประกอบการมันเป็นยังไง
บอกเขาว่าเราก็ไม่ปล่อยประละเลยนะเราลงโทษเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เราจะลงมือตรวจเรือทุกลำเพื่อรักษาความปลอดภัย
เพื่อให้เขามั่นใจว่ามาเถอะจะมาเจอแบบนี้ไม่เป็นไรเราป้องกันได้แล้ว
เท่าที่ฟังดูสื่อจีนเขาเขาเขาเข้าใจแล้วเขาจะไปเผยแพร่คนของเขาไหมครับ
วันนี้สื่อจีนสถานการณ์ดีขึ้นเยอะนะครับนะฮะเดิมเนี่ยสถานการณ์แต่ต้องยอมรับนะครับว่า
วันนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย ไม่มีการจอง ทัวร์ในภูเก็ตนะครับ
วันนี้ในเดือนนี้เนี่ยยกเลิกการจองทั้งหมดอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ
หนึ่งประกอบกับเป็นหน้าโลอยู่แล้วนะครับแล้วก็สองมีเหตุอย่างนี้แน่นอนครับท่านครับ
มีเหตุอย่างนี้นักท่องเที่ยวต้องหายแน่นอนนะครับแต่ว่าทำอย่างไรที่จะฟื้นความเชื่อมั่นเข้ามานะครับ
เพราะว่าวันนี้ต้องกล่าวเรียนว่า คนจีนกับคนไทยรักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ วันนี้ต้องทำให้เขาเห็นว่าเหตุเกิดแล้วไม่เป็นไรแต่เ ราเนี่ยดูแลเขาด้วยหัวใจนะครับ เราเอ่อ ฮะ ฮะ
เขาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในบ้านเรานะครับเราทำให้เขาเห็นว่าคนไทยรักเขาด้วยความจริงใจนะครับ ครับเท่าเท่าเท่าที่
เท่าที่ท่านรองประเมินกับหลายหลายฝ่ายเนี่ย อีกนานไหมครับตัวเลขมันถึงจะฟื้นขึ้นมาให้มัน
ให้มันคล้ายกับว่าไม่ได้เท่าเดิมแต่ใกล้เคียง
ครับวันนี้เท่าที่ประเมินสถานการณ์ร่วมกับท่านผู้ว่าททนะครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับนะฮะประหลัดกระทรวงท่องเที่ยวรวมถึงท่านท่านรองสมคิด
ท่านก็ได้สั่งการโดยชัดเจนนะครับนะฮะและรวมถึงท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้กำกับในเรื่องของ
ความมั่นคงการดูแลเยียวยาต่างนะครับผมมั่นใจว่าการทำหน้าที่อย่างเต็มที่วันนี้นะครับ
ผมมั่นใจว่าสองเดือนเนี่ยกลับสองเดือนเนี่ยกลับมาหมดนะครับสองเดือนเนี่ยกลับมาหมดเพราะว่ากลับเรียนท่านเพิ่มเติมนะครับ
พา สปอร์ตอะไรต่างๆเร็วขึ้นอืม ฮะ ถามว่าทำไมใช่ครับถามว่า ทำไมจัดช่องเลนพิเศษเอ่อคือทุกประเทศในโลกเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาได้หมดนะครับ
แต่ว่ากลุ่มจีนเป็นกลุ่มใหญ่ที่เขาเดินทางเข้าประเทศไทยจริง
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเขาอย่างมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ในห้าสนามบินเราจัดช่องเลนเอ่อ
กรณีสุวรรณภูมิจัด สิบเจ็ด ช่องขาเข้าเอ่อสิบหก ช่องขาออกนะครับนะ
เฉพาะชาวจีนแต่ชาวจีนเนี่ยก็รวมทั้งไต้หวันมาเกาะฮ่องกงด้วยนะครับ
เพราะเขาก็เป็นคนจีนเหมือนกันนะครับ นะวันนี้ มีมีเสียงมีเสียงบ่นจาก
มีเสียงบ่นจากนักท่องเที่ยวชาติอื่นไหมว่าเอ๊ะทำไม จีนมีอภิสิทธิ์กว่าพวกเขา
คือวันนี้ก็ยังยังไม่มีนะครับเพราะว่ากล่าวได้ว่าในส่วนของนักท่องเที่ยวเอ่อ
โซนต่างไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นเอเซียนะครับ
ไม่ได้หมายว่าจัดช่องพิเศษสำหรับคนจีนแล้วไปทำให้ กลุ่มโซนต่างๆเขาล่าช้านะครับ ใน
กระทรวงต่างก็บริการก็อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน
ก็ต้องยกระดับให้เขาเข้าได้สะดวกหน่อย
แล้วก็เดินทางกลับได้อย่างสะดวกนะครับ
เราทำทุกอย่างอย่างนี้เนี่ย
เดือนน่าจะน่าจะกลับมาตัวเลขเดิม